คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูโครงการดี
โครงการนี้ชื่อว่ากรุงไทยต้นกล้าสีขาว
คือทางกรุงไทยเขาก็พยายามไปเฟ้นหาเยาวชนที่มีไอเดียสร้างสรรค์
รู้จักประยุกต์เอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาพลิกฟื้นชุมชน
แล้วก็ถือว่าเยาวชนกลุ่มนี้เป็นต้นกล้าสีขาว
ที่จะนำพาประเทศจะพัฒนาประเทศต่อไปนะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานนี้เลยค่ะ
ทีมเยาวชนต้นกล้าพันดีที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ
โครงการกรุงไทยต้นกล้าสีขาวปีที่ สิบสอง โดยธนาคารกรุงไทย
เข้ารับความรู้ในกิจกรรมต้นกล้าแคมป์
เกี่ยวกับการดำเนินโครงงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
รวมทั้งความรู้ด้านการเงินการพัฒนาชุมชน
โดยผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้คำแนะนำตั้งแต่ในค่ายจนจบโครงการ
ให้น้องเยาวชนนำไปประยุกต์ต่อยอดไอเดีย
โครงการที่ส่งเข้าประกวดเพื่อพลิกฟื้นชุมชน
ด้วยวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง
นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความยั่งยืนทั้งด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม
และด้านสิ่งแวดล้อม ทั้งยังเป็นการฝึกคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ
และยังได้ฝึกการทำงานเป็นทีมทำงานอย่างเป็นระบบ
และการนำเสนอผลงานอย่างมืออาชีพ
เพราะโดยหลักการของเราโครงการต้นกล้าสิ่งขาว

นำแนวคิดของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ไปพัฒนาชุมชนที่อยู่ใกล้เคียง
ในภูมิลำเนาหรือโรงเรียนของเขาค่ะ
จะต้องนำโครงการที่ทำได้จริง
แล้วก็หลังจากประกวดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
โครงการนั้นต้องยังอยู่และเป็นประโยชน์กับชุมชนค่ะ
หลังจากนี้ทั้ง สิบห้า ทีมจะได้ลงมือปฏิบัติพร้อมทุน
ดำเนินโครงการจริงทีมละ สามหมื่น บาท
นอกจากนี้ยังเป็นการตอบโจทย์นโยบาย
ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของรัฐบาลได้อย่างเป็นรูปธรรม
สำหรับโครงการกรุงไทยต้นกล้าสีขาวปีที่ สิบสอง
ทีมชนะเลิศจะได้รับถ้วยพระราชทานจาก
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พร้อมทุนการศึกษา ห้าแสนบาท
โดยรางวัลรวมทั้งโครงการมูลค่ากว่า สองล้านสามแสนบาท
นอกจากนี้ยังได้รับการปลูกฝัง
ที่จะเป็นกำลังของชาติในอนาคต
เป็นคนเก่งคนดีมีความรู้คู่คุณธรรม
และรู้จักนำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง

รวมทั้งสามารถขยายผลไปสู่ครอบครัว